นัดที่สิบห้าของฤดูกาลนะครับเพิ่งถ่ายทอดกันไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ติดตามผลงานนะครับของทีมสุราธานีกันหน่อยนะครับ
เช่นเดียวกันเจ้าบ้านไทเทคนะครับออกสตาร์ทด้วยการนำสองลูก
แต่สุดท้ายนั้นกลับมาแพ้แบบสนุกเลยครับ
ไทเทคก็มาใช้สนามแห่งนี้นะครับหลังจากที่เล็กแรกนั้นไม่ได้ใช้นะครับ
ต้องย้ายสนามมาไม่มีรังเย่าเป็นของตัวเองเจอกับสุราธานีอันดับหกครับ
สุราษฎร์ต้องการจบอันดับสี่นะครับในปีนี้ เริ่มเกมมาครับออกสตาร์ทได้ดีนะครับ
นำสองศูนย์นะครับจากพงศิริจงตั้น สัจกุลนาทีที่สองนะครับ
จากการซ้ำเมื่อสักครู่แล้วก็มาพลาดนะสุราชนะครับ
ออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สามารถการพักดีครับ
ยิงหนี สองศูนย์ จากนั้นครับพวกเขาไล่มาครับ
ทันทีทันควันเหมือนกันนะครับ จากพรเทพโสนมิตร
นาทีที่สามแล้วก็ณัฐวัฒน์ลักษณะโตครับนาทีสิบหก
จากนั้นปิดท้ายในช่วงครึ่งแรกนะครับจากจักรินพิสุทธิพันธ์ครับ
นาทีสิบเก้า นำนะครับสุราชจากตามสองลูกนะครับ
พลิกมานำสามสอง ก่อนที่ครึ่งหลังจ่ายพลาดจังหวะในจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ

สามารถการพักดีครับยิงลุยสองของตัวเองนะครับ
ลอดขา สองผู้เล่นนะครับของรัฐสุราชเลย
ก่อนจะมาเสียจุดโทษนะครับโอ้ตามมาเหลือ สามสี่ โดนอีกครับ
โดนไปเป็นห้าต่อสามนะครับจุดโทษแล้วยิงเข้าไปโดยจักรินทร์พิสุทธิพันธ์
ก่อนที่จะไล่มาเป็นสี่ต่อห้าอีกครับจากคงสิริ

ก็เล่นเพาเพย์ไปเพาเพย์มาโดนสวนนะครับจังหวะนี้ครับ
เป็นทางนริชาแสงทองยิงไกลเข้าไปครับ
ชนะหกต่อสี่สุราธานีเก็บสามแต้มกลับบ้านไปครับ

โปรแกรมวันพรุ่งนี้นะครับ สี่โมงห้านาทีกรมทางหลวงครับ
บิ๊กแมชนะครับเจอกับทางบางกอกซิตี้ถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คู่นี้และ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีสองคู่
สมุทรสาครเจอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
และมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น

ทั้งสองคู่ที่ถ่ายละสดทางแอปพลิเคชัน